มีชาวบ้านเนี่ยอยากจะไปขอชาปนกิจศพศพหนึ่งที่วัด
ไปถึงเสร็จปุ๊บเจ้าอาวาสเห็นศพแล้วก็บอกว่า
ไม่เผาไม่ทำศพให้ไม่ชาปนกิจศพให้
ชาวบ้านก็ถามว่าทำไมมันเกิดอะไรกันขึ้น

เป็นคลิปเหตุการณ์ปะทะคารมระหว่างญาติของนายสังวานชัยศรี
อายุ หกสิบสี่ ปี ซึ่งเสียชีวิตไปวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ เนี่ยอะ
เหมือนผู้หญิงที่ บอกว่าทำไมคือหลวงพ่ออยู่ในผ้าเหลืองต้องโปรง บ่บ่ให้เผาอยู่นี่
เออเรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว มีปัญหากับคนนี้

ประเด็นก็คือว่าพระที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยนะคะ
คือเจ้าอาวาสวัดดอนกลางในตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ
คือญาติของคนตายเนี่ยจะขอบอกว่าขอนำศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัด

ไม่ให้เพราะว่าเคยมีปัญหากับน้องชายผู้ตายค่ะ

ไม่เกี่ยวข้องแต่ว่ามีปัญหากับน้องชายของผู้ตายเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสนะคะก็เลยบอกว่าไม่ให้ไม่เอาไม่ทำให้ทุกอย่าง
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปแน่นอนกระแสวิภาควิจารณ์ถล่มเละเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปพบกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ก็คือครอบครัวของนายสังวานนี่แหละค่ะ
เขาต้องเอาศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองปลาปาก

ไปถึงก็เจอนางสาวจิรประพาประเสริฐศรีวัยยี่สิบแปดปี

ตอนที่ไปติดต่อที่วัดดอนกลางเพื่อจะนำศพคุณตาสังวานไปประกอบพิธีเนี่ย

ซึ่งเจ้าวาดบอกว่าน้องชายอีกคนของตาสังวานที่เคยบวชอยู่ที่วัดอะ

เรื่องมันเกิดขึ้นในวัดครอบครัวก็บอกไม่รู้เรื่องเลยว่าจะไปมีปัญหาอะไรกัน
เธอก็พยายามอธิบายอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปค่ะว่า

คนตายคือคุณตาสังวานเนี่ย
ก็ไม่ใช่คู่ขัดแย้งของเจ้าอาวาสด้วย

เจ้าอาวาสไม่สนใจไม่ฟังอะไรทั้งนั้น

บอกว่าอยากรู้เหมือนกันนะว่าต่อไป
ถ้าเกิดครอบครัวอยากจะไปทำบุญที่วัดเนี่ย

เจ้าอาวาสจะไล่ครอบครัวออกมาอีกหรือเปล่า
เพราะกระดูกบรรพบุรุษอยู่วัดนั้นหมดเลยค่ะ

ทีนี้พระครูรัตนยานมงคลเจ้าอาวาสวัดดอนกลาง
ที่เป็นคนที่อยู่ในคลิปนะก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังเหมือนกัน
บอกว่าก่อนหน้านี้น้องชายของนายสังวานเนี่ยเคยมาบวชแล้วก็มีเรื่องทะเลาะกับคนในวัด
พอเจ้าอาวาสไปห้ามปรามน้องชายผู้ตายเนี่ยก็ด่าทอเจ้าอาวาส
ล่วงเกินไปถึงบุพการีคือด่าพ่อล่อแม่เจ้าอาวาสนะคะ
แล้วก็ยังจะทำร้ายร่างกายเจ้าอาวาสด้วย เจ้าอาวาสก็เลยฝังใจค่ะ
แล้วก็เคยลั่นวาจาเอาไว้เลยนะตอนนั้นบอกว่า
ถ้าคนตระกูลนี้ตายเมื่อไหร่อย่าได้มาทำพิธีที่นี่เชียว
ลั่นวาจาเอาไว้แบบนี้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ท่านก็บอกว่าเมื่อศพนายสังวานไม่ได้เผาที่นี่ก็ถือว่าเรื่องจบแล้ว
ก็จะขอยุติเรื่องเพียงเท่านี้แหละจะอโหสิกรรมให้
จากนี้ไปถ้าครอบครัวนี้อยากจะมาวัดก็ยินดีไม่ได้มีปัญหาอะไร
ส่วนที่ทำลงไปที่เนี่ยโตเถียงกันแล้วก็ไล่ครอบครัวนี้ออกไปไม่ยอมให้มาตั้งศพทำศพเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่าท่านยอมรับผิด ครับ หลวงพ่ออภัยได้เพราะเป็นอย่างไรหลวงพ่อว่าสิเขียดสิคมตลอดกาลเด้
ใจหลวงพ่อแหละ เออเขาก็สนใจเขาแล้วหรือจะให้พอหลวงพ่อสมบัติสมาเขาเอาที่หลวงพ่อก็สมบัติสมาได้เอาบ่เป็นนั่นสั่นได้ นี่หลวงพ่อยอมแล้วล่ะ ได้รับผิดละเออเอาที่ว่าได้ก็ว่าได้ หลวงพ่อยอมแล้วรับผิดจะให้ขอขมาหลวงพ่อก็ยอมอย่างเงี้ยนะ